จากเรื่องทั้งหุ้นจากเรื่องของทอง
รวมทั้งเรื่องของการลงทุนว่าเช้าวันนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไร
มาคุยกันกับคุณสินทนันบุญยอด
มาพร้อมกับคุณธนรัฐอิสระกุล
เป็นผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยน่าจะชื่นมื้นหน่อยนะ นะครับ
เมื่อวานตลาดหุ้นไทยอยู่ในแดนบวกตลอดเวลานะครับ
ก็ปิดบวกไปที่สามจุดได้ไหมพี่

นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิ สองพันสองร้อยหกสิบแปด ล้าน อืม

แต่คนที่ขายสุทธิกลับไปนักทุนต่างชาตินะครับ

ใช่ครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับตลาดช่วงนี้
จริงถือว่าเป็นช่วงที่ตลาดยังมีความผันผวนอยู่นะครับ

พอตลาดมีการปรับตัวลงมาในระดับหนึ่ง

รู้สึกว่านักลงทุนเนี่ยสนใจแล้วนะครับ

ว่าปีนี้ยังคงเป็นคนที่ซื้อสุทธิต่อเนื่องเลย
โอ้โหยังเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเข้าไปนะ
ของของปีนี้ก็ยังถือว่าอ่อนตัวลงมาเล็กน้อย นะครับครับผม
เพียงแต่ว่าการคาดการณ์เนี่ยเรามีการคาดการณ์ว่าไตรมาสหน้าเนี่ยน่าสนใจ
อาจจะเริ่มอาจจะเห็นการฟื้นตัวของในแง่ของตัวบริษัทจดทะเบียนเพิ่มขึ้น
แต่วันนี้นี่เขาบอกว่าโอ้โหจ่ายปันผลไปแล้วนะ
บริษัทจดทะเบียนใน ในบ้านเรานะครับประมาณ ห้าร้อย กว่าบริษัท ใช่ครับ ครับ
จ่ายเงินปันผลครึ่งปีไปแล้ว เก้าจุดสาม หมื่นล้าน

ค่อนข้างเยอะนะ ใช่ บอกว่าถ้าเกิดใครลงทุนมาตั้งแต่ต้นปีนี่

เขาบอกว่ามีประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ย มีกำไรนะ ครับ
โอ้โหแสดงว่าภาคธุรกิจเอกชนบ้านเราเนี่ย
หรือบริษัทใหญ่ๆบ้านเรายังทำกำไรได้อยู่ใช่ไหม ใช่ครับ

หลายๆบริษัทเนี่ยมีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ อืม
หลายบริษัทจ่ายปันผลมากกว่าระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีอยู่เยอะทีเดียวนะฮะ

นะครับทางต่างประเทศมีอะไรน่าติดตามบ้างครับพี่เอก
นะครับต่างประเทศก็ถือว่ายังมีลักษณะของการผันผวนนะครับ
ในช่วงเช้านี้นะครับ ราคาน้ำมันดิบเนี่ยอาจจะมีการอ่อนตัวลงมาเล็กน้อย ครับผม
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีชาร์ตราคาน้ำมันมาให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ปิดบวกไปนิดเดียวนะครับที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทางฝั่ง เม็กซิโกเหรอโอ้โห เป็นไงฮะ เม็กซิโกก็อยู่ในกรอบแคบๆเหมือนกันนะครับ
บวกไป ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดูแล้วไม่ค่อยเยอะมาก
แต่ทางนิกเกอิเช้านี้เปิดมาบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดูไม่ได้อยู่เยอะมากเหมือนกันนะ ครับ
ทุกคนอยู่ในวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆหมดเลยนะครับ
ว่าตอนนี้ที่คุณทรัมป์ออกมาพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องทางสงครามแหละ การเมืองนะครับ

เขาบอกว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเริ่มขายบอลออกมาแล้ว อ๋อ

ส่วนทางต่างประเทศไม่มีอะไรน่าติดตามมากนะครับ แต่ราคาทองคำ
รู้สึกว่ายิ่งรู้สึกจะมีสงครามขั้นเนื้อขั้นตัวของคุณทรัมป์เนี่ย

ถือว่าขึ้นมาร้อนแรงเลยนะครับทองคำในตลาดโลกเนี่ย
ขึ้นไปแตะระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อออนซ์เลยนะ
ปัจจุบันเนี่ยลดลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญต่อออนซ์ นะครับ
เมื่อเช้านี้ผมนั่งติดตามนะครับ ก็ กลับมาที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า อีกแล้วนะ ใกล้ๆ หนึ่งพัน ใกล้ๆ สามพันสาม อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไง ครับอืม ครับ
ถามพี่เอกก่อนละกัน เวลาคนอยากเข้ามาลงทุนในหุ้น ครับ
เนี่ยอันดับหนึ่งอยากเก็งกำไรในหุ้นแน่นอนผมเชื่อว่าแบบนั้นนะครับ
แต่จะเกรงกำไรยังไงล่ะบางช่วงเนี่ยอย่างช่วงก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นลง
หุ้นบางตัวขึ้น พอหุ้นขึ้น สัปดาห์นี้หุ้นขึ้น ใช่
หุ้นกลุ่มนั้นกลับลงเกิดอะไรขึ้นครับพี่เอก
จริงๆนะครับในช่วงที่ตลาดมีการเขาเรียกว่าปรับตัวลงมาที่ผ่านมา
เนี่ยนะครับลงมาที่ระดับแนวรับนะครับ
แถมในแง่ของการจ่ายปันผลก็สูงอีก

นะครับเพราะฉะนั้นในการลงทุนเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่าง

ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์เนี่ย

มีกำไรมีปันผลรองรับหน่อย ใช่ครับ

เพราะถ้าเกิดคุณไปซื้อแพงไปเนี่ย
ก็อาจจะทำให้เกิดการเทขายทำกำไรขึ้นมา
คือส่วนต่างของราคาอาจจะน้อยลง
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามนิดนึงนะครับ
ตอนนี้งบออกมาเกือบหมดแล้วนะครับในช่วงไตรมาสสองครับ
พี่เอกเอาสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ เรามาสรุปกันหน่อย
นะครับนะครับเริ่มต้นด้วยสไลด์แรกแล้วกันนะครับครับผม
เรามีสรุปงบการเงินของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสที่สอง
โดยรวมเนี่ยนะครับ สิบแปด หมวดอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับถือว่าออกมาเนี่ยใกล้ใกล้เคียงนะครึ่งๆนะฮะ
ก็จะมี เจ็ด กลุ่มอุตสาหกรรมที่ออกมา
งบผลประกอบการไตรมาสสองออกมาค่อนข้างดี
ก็ติดตามรายละเอียดในสไลด์ที่เราให้ดู
นะฮะก็อย่างเช่นกลุ่มทางด้านของนิคมอุตสาหกรรมนะฮะยานยนต์พลังงาน
กลุ่มสินเชื่อรายย่อยขนส่งอะไรพวกนี้

เราคิดว่ากลุ่มที่จะมีงบการเงินออกมาเนี่ยค่อนข้างโตได้แข็งแกร่ง
อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นทางด้านกลุ่มปิโตรเคมี
มาจากเรื่องของปริมาณยอดขาย ส่วนต่างผลิตภัณฑ์เนี่ยน่าจะดีขึ้น
กลุ่มทางด้านของสินเชื่อรายย่อยนะครับก็สินเชื่อน่าจะโตดี
กลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มสื่อดิจิทัลทีวีกำไรถือว่าโตดีทีเดียว

รวมถึงทางด้านของกลุ่มทางด้านท่องเที่ยวที่อยู่อาศัยนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็กลุ่ม ไอ ที ครับ อ่า

เพราะบอกว่ากลุ่มปิโตเนี่ยก็ต้องดูที่ราคาน้ำมันใช่ไหมนะครับ

ปัจจุบันเนี่ยถือว่าขึ้นมาแถวสักประมาณ ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรล
แล้วยืนได้นะครับยืนได้นะครับปัจจัยสำคัญก็คือ
ในเรื่องของตัวทางสต็อกน้ำมันดิบของทางอเมริกา
ตอนนี้ออกมาเนี่ยลดลงไปอย่างมีนัยยะเลย

แถมเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามีความต้องการใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นก็เน้นไปทางกลุ่มน้ำมันนิด นึงนะครับ ใช่
หุ้นที่เลือกมาในสไลด์สุดท้ายคัดมาให้แล้ว

ก็เมื่อกี้เราพูดถึงราคาน้ำมันเนี่ยนะเราบอกว่า
ถ้าราคาน้ำมันมีแนวโน้มของการปรับขึ้นเนี่ย
ครับจนต้องหาหุ้นที่มันมีการเชื่อมโยงนะครับ
ก็เลยเลือกตัวหุ้นปสผมาให้ดูกัน
ปัจจุบันราคาอยู่ที่สักประมาณ

นะครับแนวโน้มน่าจะเห็นการฟื้นตัวตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกครับ

เป้าหมายมองที่ราคา แปดสิบเก้า บาทครับ

เพราะว่าถ้าเกิดทุกท่านเห็นกราฟนะครับอยู่แนวข้างล่างหมดเลย

อันนี้อยู่ในกลุ่มทางด้านของแบงค์ขนาดกลาง
นะครับถือว่าราคาลงมาเยอะทีเดียวนะครับ
แล้วประกอบกับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมีการจ่ายปันผล
ในระดับที่ค่อนข้างสูงสุดในกลุ่มอุตสาหกรรมเลยฮะ นะฮะ อืม
ก็คือเป็นหุ้นดีราคาปรับตัวลงมาแล้ว

แถมให้ปันผลสูงอีก นะครับ ถูกต้อง
ตอนนี้อยู่ที่ราคาประมาณ หกสิบแปด บาทนะครับ มองเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
เป้าหมายมองที่ราคา เจ็ดสิบสาม บาทนะครับ
แล้วก็ให้จุด stop loss ที่ราคา หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบ
สตางค์ครับ อ่าเพราะฉะนั้นการคัดเลือก สอง ตัวนี้ขึ้นมา

ถ้าเกิดเชื่อว่าราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมครับ

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณคุณสินทนันบุญยอดครับ
และก็คุณธนรัฐอิสระกุลนะครับเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ